อุ้มตัวชาวจีนไปเรียกเงินค่าไถ่เกือบสี่ล้านบาทนะคะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจสนลุมพินีเนี่ยคุมตัวหนึ่งในผู้ต้องหาที่รวบตัวมาได้เนี่ยนะคะ
ไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้ค่ะ
ตำรวจนะคะได้จับกลุ่มแก๊งลักพาตัวในหวังซึ่งเป็นชาวจีนไปเรียกค่าไถ่เกือบสี่ล้านบาท
จับได้ครบหกคนแล้วนะคะก็คือนายณัฐพัฒน์หรือนายกบนะคะ
นายนัทธพงศ์หรือจูน นางสาวเพชรลดาหรือน้ำเพชร อดีตผู้เข้าประกวดนางงาม
นายสุภพลฮาวมันหรือบอสหรือกายนะคะซึ่งเป็นกิ๊กของนางสาวน้ำเพชร
นางสาวสริตาและนายธนายุทธ์หรือนายโจค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจคุมตัวในกบซึ่งถูกจับกุมเป็นคนแรกไปขออำนาจศาลฝากขัง
ตำรวจเนี่ยตามจับในกบหลังจากที่มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
อันนี้คือภาพเมื่อคืนวันที่ สิบสี่ เมษายนที่กำลังลากรถเข็นเป็นกล่องขนาดใหญ่นะคะ
อยู่บนรถเข็นลากออกมาจากห้องพักชั้น สิบเจ็ด ของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ย่านสาทร
ในกล่องเนี่ยเป็นร่างของในหวังชายชาวจีนซึ่งเขาถูกจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้
แล้วก็พาในหวังไปกักขังที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์หนึ่งคืน
มีการข่มขู่และซ้อมนะคะทำร้ายร่างกายทรมานร่างกาย
แล้วบังคับให้โอนเงินเข้าบัญชีของในกบสองครั้งสองล้านเก้าแสนบาท แล้วก็โอนอีกครั้งหนึ่งให้กับนางสาวตา
ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ถูกจับได้หนึ่งล้านสามหมื่นบาท รวมทั้งหมดเป็นเงิน สามล้านเก้าแสนสามหมื่นบาท
ซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะได้อายัดเงินจำนวนนั้นไว้ได้สองล้านสามแสนบาทด้วยกันค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวในกบนะคะไปศาลผู้สื่อข่าวก็พยายามเข้าไปสอบถามถึงสาเหตุถึงแรงจูงใจนะคะ
ในกบยอมรับบอกว่าลงมือก่อเหตุจริงโดยให้เหตุผลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกในหวังเนี่ย
เป็นผู้ต้องหามีหมายจับที่จีนแล้วก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายจีนเทา
ก็มีเจตนาจะช่วยเหลือประเทศชาติ ค่ะ เนี่ยค่ะแต่ว่า ปฏิเสธนะคะว่าใครอยู่เบื้องหลังไม่ยอมบอกอ๋อเหรอ ครับ อ๋อ
แล้วได้เงินค่าจ้างเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอก บอกแค่ว่านางสาวน้ำเพชรเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมพันตำรวจเอกนิมิตนูพลทองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีบอกว่า
ร่วมวางแผนกันส่วนนางสาวเพชรดาหรือน้ำเพชรก็ยังไม่ยอมให้การอะไรนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานมัดแน่นสารจึงออกหมายจับให้
และเบื้องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ยายผลแล้วก็จะไปขอฝากขังเพิ่มเติมในภายหลังนะคะในหวังผู้เสียหายชาวจีนหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวก็ถูกกักตัวเอาไว้ที่ตม.
เตรียมที่จะผลักดันออกนอกประเทศต่อไปค่ะ